ดูแลสุขภาพและไปออกกำลังกายกัน
เหมือนบรรยากาศที่นี่ครับโรงเรียนวัดแห่งหนึ่งที่จังหวัดอ่างทอง
แต่เป็นบรรยากาศการออกกำลังกาย

แล้วก็มีการละเล่นแบบไทยด้วย
ไปดูบรรยากาศเขาจะอบอุ่นจะวอร์มร่างกายและสนุกขนาดไหน
โอ้โห

คือถ้าวอร์มแบบนี้จะต้องเป็นผู้เชี่ยวชาญ
ทางด้านการออกกีฬาออกกำลังกายและการเล่นกีฬา

อันนี้เขาเรียกว่าเต้นอะไรนะ เต้นแบบ เออสาย สายย่อ

ก็นี่แหละครับโอ้โหเห็นแล้วแน่นอน
ก็ต้องรู้ว่าบรรยากาศเขาค่อนข้างจะคึกคักนะครับ
สำหรับการแข่งขันกีฬาพื้นบ้านที่โรงเรียนอนุบาลวัดนางใน
ละเอียดอุปถัมภ์ตำบลศาลเจ้าโรงทองอำเภอวิเศษชายชาญจังหวัดอ่างทอง
ก่อนการแข่งขันท่านผอประจวบอุ่นน้อย
จะให้มีการบรำไทยหน้าเสาทงเอาเลิกเอาชัยซะก่อนนะครับ

พร้อมไหม เป็นหมาก้านกล้วย พร้อมจ้ะ
ม้านี่พร้อมอยู่แล้ว คนก็พร้อมสิฮะ
แต่เป็นการละเล่นโบราณนะดีนะ เด็ก ดีค่ะ

เป็นการอนุรักษ์นะครับแล้วก็ให้ต่างชาติได้เห็นด้วยนะครับ
ก็แน่นอนนำก้านกล้วยมาทำเป็นม้า
คุณครูปล่อยตัวไปเลยลูก
ม้าไม่วิ่งม้าไม่ควบคนควบเอง
เด็กบอกว่าขอเอาม้าทิ้งแล้ววิ่งเฉยได้ไหม
ไม่ได้หรอกลูกนี่เป็นการละเล่นแบบไทยนะเออนะครับ
กรรมการต้องอธิบายการแข่งขันแบบละเอียดเลยนะฮะ
และกำชับว่าอะไรรู้ไหมลูกวิ่งในลู่ตัวเองนะลูก

เห็นมาแล้วเมื่อกี้มีการตัดเลนกันด้วย
ใช่ตัดเลนควบลู่อย่างนี้นะฮะ
แต่ว่าดูถ้าลำบากมากเพราะเด็กเป็นอนุบาลทั้งสิ้น

ไปดูบรรยากาศอีกนิดหนึ่งเรื่องของการวิ่งมากั้นกล้วยนะครับ
คนชนะได้ที่เข้าเส้นชัยอันดับหนึ่งเนี่ย

กรรมการก็ต้องได้สิ เออได้

นอกจากนี้ก็มีการละเล่นอื่นอีกเยอะเลยนี่ก็

ยอดฮิตเลยสำหรับเด็กก็สนุกสนานกันไปนะครับ
นี่ฮะเราเลยเอาบรรยากาศมาให้คุณผู้ชมได้ดูสนุกสนานกันนะ
ถือว่าเป็นการออกกำลังกายสำหรับเด็กในช่วงเช้านะครับ
เพราะว่าเด็กบางทีเขาไปโรงเรียนเขาเข้าเรียนเลย
บางทีอาจจะหนาว หนาว แล้วก็อาจจะทำให้สมาธิในการเรียนนั้นเสีย ไปออกยัง หนาวอยู่เลย เออครับต้อง
ออกกำลังกายกันก่อนนะคะแล้วก็ได้ใช้ความคิดกันสักนิดหนึ่ง
ค่อยพร้อมแล้วทั้งสมองทั้งร่างกายแล้วค่อยเข้าไปเรียน
คุณผู้ชมเราก็เป็นนักกีฬากันหลายท่านนะ
ส่งมาบอกกันบ่อยว่าตอนเช้าดูเราไปด้วย
แล้วก็เตรียมออกกำลังกายไปด้วยนะครับ